สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สวัสดีครับ

โอ้ยเดี๋ยวนี่ดูดิผมผมยังไม่ทำ

มาดูเรื่องแรกกันนะคะที่ทุกคนรอคอยเลยค่ะ
เผยภาพเหรียญกระสาปใหม่ทุกชนิดราคาแล้วนะคะ
เริ่มใช้วันที่หกเมษายนนี้ก็สัปดาห์หน้านี้แล้วนะฮะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ธนาคารแห่งประเทศไทย
ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
ให้จัดพิมพ์และออกใช้ธนบัตรแบบใหม่
ทุกชนิดราคาเพื่อใช้เป็นธนบัตรหมุนเวียนทั่วไป
โดยธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท และ ร้อย บาท
จะออกใช้ในวันที่ หก เมษายนนี้
ส่วนชนิดราคา ห้าร้อย บาทและ หนึ่งพัน บาท
ออกใช้ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยนะคะ
ล่าสุดมีการเปิดเผยภาพเหรียญกระสาปรุ่นแรก
ในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
ที่จะนำออกจำหน่ายที่จะออกจ่ายแลก
ในระบบเศรษฐกิจโดยรูปแบบของเหรียญดังที่ท่านเห็นนี้นะคะ
มีทั้งหมด เก้า ชนิดราคาเลยค่ะ
ตั้งแต่ สิบ บาท ห้า บาท สอง บาท หนึ่ง บาท ห้าสิบ สตางค์ ยี่สิบห้า สตางค์
สตางค์ห้าสตางค์และ๑สตางค์
โอ้โหทั้งนี้ด้านหน้าเหรียญทุกชนิดราคา
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูล

รักษาพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์
เคลื่อนขัตยราชอิสริยพรอันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่ง
มหาจักรีบรมราชวงศ์และสายสร้อยจุลจอมเกล้า
เบื้องขวามีข้อความว่ามหาวชิลาลงกร
เบื้องซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่สิบ
ส่วนด้านหลังเหรียญทุกชนิดราคากลางเหรียญจะมี
อักษรพระปรมาพิไทยวปร.

เบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทย
และคำว่าพศและเลขของปีพศที่จัดทำเหรียญนะคะ
เบื้องล่างก็จะมีข้อความบอกชนิดราคาของเหรียญ

สำหรับเหรียญราคา ห้า บาทและ ห้าสิบ สตางค์

วงในนั้นจะเป็นรูปสิบเหลี่ยม
โดยกรมธนาลักษณ์พร้อมออกใช้ให้ให้ใช้
และจ่ายแลกเหรียญกระสาปหมุนเวียน
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยาวรางกูลนี้
เริ่มตั้งแต่วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นไป
ทั้งนี้เหรียญกระสาปหมุนเวียนสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สามารถใช้ควบคู่กับเหรียญกระสาปหมุนเวียน
ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรค่ะ ค่ะ รัชกาลที่เก้า
ยังไม่ต้องไปแลกแล้วก็ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งคือใช้ร่วมกัน ก็คือเอาออกมาใช้เลยไม่ต้องไปแลกไปซื้อ ครับ ครับ ครับผมนะฮะมาเรื่องต่อไป
นะครับ ยิงปลาไง ที่ไปยิงปลาใช่ไหม ก็ใช่แล้วขึ้นเรือผิดเนาะ

นะฮะคืออย่างนี้เขามีการแชร์กันนะครับบอกว่าสองนักดำน้ำเนี่ยนะฮะ
ไปใช้ปืนยิงปลาในเขตอุทยานจังหวัดที่ชุมพร

ทั้งหน้านะครับทั้งปืนทั้งปลา
แล้วก็เรือที่พามานะฮะทางโลกโซเชียลเนี่ยสวดยับนะฮะใช้คำว่าโคตรเลว

คือเมื่อวานนี้นะวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคม

ทางโลกออนไลน์นะครับได้มีการแชร์นะฮะคลิปนักดำน้ำนะครับไร้จัญญาบันนะฮะ
โพสต์โดยนะครับเฟซบุ๊คชื่อว่าเทพกิรติ
ซึ่งเจ้าตัวนะได้บอกเล่าเหตุการณ์นะฮะที่เจอสองนักดำน้ำเนี่ย
ดำผุดดำไหว้ใช้ปืนยิงปลานะฮะที่หินแพรจังหวัดชุมพร

โดยมีหลักฐานชัดเจนที่สุดนะฮะ

และที่สำคัญเนี่ยเห็นหน้าผู้ก่อการที่ทำด้วยนะครับ
ซึ่งเป็นคนไทยนะฮะ
ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่น่าเกลียดและก็ไม่มีจิตสำนึกเลย

แล้วก็ขึ้นเรือผิดใช่ไหมเธอถึงเป็นเรื่อง

บอกว่าล่าสุดได้มีการแจ้งความเอาผิดกับบุคคลในคลิปและก็เรือดังกล่าว
เนื่องจากผิดทั้งคนผิดทั้งเรือนะฮะ

มีภาพที่ชัดเจนขนาดนี้คงหนีไม่รอดแน่นะครับ
ขณะที่บรรดาชาวเน็ตนะฮะต่างได้มีการเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ประนามนะครับ
สำหรับการกระทำของนักดำน้ำในคลิปนี้เป็นจำนวนมากนะครับ
ส่วนใหญ่จะใช้คำพูดว่า

ทำไมไม่ยิงหัวตัวเองนี่ก็มี

ขอพูดในฐานะนักดำน้ำคนหนึ่งนะครับว่า

วงเล็บว่าสอใส่เกือกทำลาย
นะครับครูสอนดำน้ำเนี่ยเขาไม่สอนหรือไง
เขาไปยิงในเขตที่วางเส้นไว้ว่าเป็นเขต

เจ้าของเรือดังกล่าวเนี่ยเขาเข้าพบตำรวจแล้ว

เช่าเรือไปดำน้ำดูประการัง

ถูกโดยสามีตนเนี่ยเป็นคนควบคุมเรือไป
แต่ไม่ทราบนะฮะสามีเนี่ย

โดยตอนนี้สามีของตนก็ได้พานักวิจัย

เป็นเวลาสามวันเพื่อไปเก็บข้อมูลวิจัย

ตรงนั้นแล้วมันเป็นเขตอะไรกันแน่

หมายถึงว่าตัวคนนี้

ก็เพราะฉะนั้นอีกสองวันเนี่ยถึงจะได้คำตอบ
อาจจะแบบว่าถ้าสมมุติมันไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่แบบว่า

อยู่เลยเป็นเส้นสีเหลืองอ่า

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีหนังสือสั่งการไปถึงทุกหน่วยงานเนี่ย

บังคับให้ใช้กฎหมายอย่างเต็มที่ในช่วงเทศกาลสงการปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย

โดยเน้นอำนวยความสะดวกนะฮะด้านการจราจรแหละอันนี้แน่นอน
ให้กับประชาชนที่จะเดินทางในช่วงวันหยุดยาว

เพื่อขอคืนผิวจราจรให้มากที่สุด
แล้วก็ยังคงอนุโรมนะฮะ
ปีนี้คุณนั่งท้ายรถกระบะได้

แต่ต้องปลอดภัยหากพบพฤติกรรมส่อให้เกิดอันตราย

คือวันนี้คุณจะนั่งรถท้ายรถกระบะกลับบ้านเนี่ยได้
แต่ถ้าสมมุติกินเหล้ากันหลังท้ายรถกัน
โดน โดน นั่งคอ เต้นแต่คนนี้มัน แก้ผ้าล่ะ

ต้องดูก่อนว่าคนแก้เป็นยังไง

จะแก้ทำไมมันร้อน

ก็ใช่ก็ไปหลบก็อย่าไปให้ตำรวจเห็นสิ

ผู้หญิงเนี่ยบางทีก็ได้รับแรงยุ
ผู้ชายก็เอ๊ะนางก็ถอดก็ถอด
ถอดก็มีเธอเคยออกไปเล่นเหรอ?

ความสนุกความเมามันความอะไรมันเกิดขึ้น

คือการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะ

สิบแปด นะแล้วก็ถ้าสมมุติคุณเมา

ปีนี้มาตรการแน่นอนคือยึดรถ

การแต่งกายเล่นน้ำด้วยอย่าโป๊ะ

อยากจะลนรงค์ให้ใส่เสื้อผ้าชุดไทย
นายกตู่ก็บอกแล้วใส่ชุดไทยกันหน่อย
บอกว่าใส่หมวกกันน็อกนั่งท้ายกระบะจะได้ปลอดภัยเขาว่างั้น
อันนั้นก็เกินไปไหมสติมาไหมนะแล้วก็สำหรับผู้มีพฤติกรรมชอบลวนลาม
กระทำลามกอนาจารย์

พวกที่มีพฤติกรรมลวนลามลามกอนาจารย์
ปีนี้โทษจำคุกสิบปีนะฮะ
ปรับสองแสนบาท เหรอ โอเค
ไปที่เราสองคนเดินใครจะมาลวนลามก็ไม่เห็นจะมีใครลวนลามเราเลยเนาะ

เขายึดรถน่ะพอหลังจากนั้นแล้วมาเสียค่าปรับแล้วก็รถกลับได้
ก็ต้องเสร็จก่อน คือวันนี้ ต้องหมดต้องหมดเทศกาล หลังจากหยุดห้าวัน
ก็เหมือนกับทุกปีไม่ได้มีอะไรเพิ่มขึ้น
วันนี้คือกฎเขาจะเข้มงวดขึ้นย้อนสอนหรือเปล่า
ฝ่าฝืนสัญญาณไฟหรือเปล่า อันนี้โดนแน่นอนหากขับขี่ไม่มีใบขับขี่โดนหนักแน่นอนเมาเนี่ยโดนอยู่แล้ว
ใส่เข็มขัดนิรภัยหรือเปล่าแซงแซงแซงแซงแซงกันหรือเปล่าแซงอะไรกันนี้หรือเปล่า แต่เขา แซงขอบทาง ทางซ้ายทางขวา
หนักที่สุดในปีนี้คือเมาถ้าคุณเมาแล้วขับเนี่ยหนัก
ไม่สวมหมวกกันน็อกไม่สวมหมวกนิรภัยหนัก
แล้วก็ที่สำคัญปีนี้จะกลับมาเข้มงวดอีกครั้งหนึ่งกับการ ใช้ โทรศัพท์มือถือในระหว่างขับ อืม อืม
ไม่ได้เลยนะคุณพระดำคุณต้องระวังนะ เวลาคุณขับ อ้าวนุ่ม กฎหมายมีหมดนะ
คุณชอบแบบดูไปด้วยไม่ได้นะคุณต้องหยุดก่อน

ผมกำลังหาข้อมูล ข้อมูลอะไรมันจะออกเบรกแล้ว
ข้อมูลข้อมูลข้อมูลที่ว่า มันจะออกเบรกแล้ว
ผมอยากเห็นอะไรตอนนี้เขาบอกอะไรมีปัญหากันระหว่างเสียโป้กับทางคุณวัน
คุณวันอยู่บำรุงที่ออกมาด่าไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม
ปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม
พี่หนุ่มออกมาไลฟ์สดทางเฟซบุ๊กไงด่าว่าไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม

แต่อยากรู้ในฐานะที่พี่หนุ่มเคยสัมภาษณ์มาแล้วเนี่ย
ตกลงเสียโป้เขาชกมวยเก่งจริงหรือเปล่าใช่ไหม?
เสียโป้วันนั้นเขาเป็นคนยอมรับในรายการเราบอกว่า

อยากรู้ว่าเวลาถ้าเขามีคนไปต่อยเขาเขาสู้ได้จริงหรือเปล่า?

มีเป็นกลุ่ม แต่เสียโป้เขา
มาทิ้งระเบิดเอาไว้ไงวันนั้นเขาบอกว่า
ที่ผมจะล้มมวยจริงแบบผมก็แบบเหมือนกับติดร่างแหไปด้วยอะไรอย่างนี้
พอสุดท้ายแล้วพอเรื่องมันแดงเนี่ยผู้ใหญ่ก็โยนขี้มาให้ผม

ก็เลยถามบอกคุณโป้เป็นขี้อยู่แล้วหรือเปล่า

เวลาไปไหนเสียโป้มีคนตามเยอะเนอะเธอเนาะ
ก็ไม่รู้เขาก็ไม่รู้นิยามว่าตัวเองว่าเป็นนักเลงหรือเปล่า
ช่างแต่งหน้าคุณแม่ชอบที่เสียโป้มา
อุ้ยทำไมอะ ชอบ ชอบดิเขาเสียโป้ชอบใส่กางเกงตึงๆไง

นางชอบมองไง ยิงเป้าไง ไม่ตั๊กไงไม่ตั๊กไง

แต่จริงนะคุณหนุ่มเขามาบอกเลยว่าพูดถึงใครก็ไม่รู้ว่าเนรคุณ

ตอนนี้ก็คุณสายทิพย์กับคุณอรพันธ์ฮะ

เจ้านายตอนนี้ชื่ออรพันธ์วัชรพลครับ

ขนนักแข้งนี่เต็มท้องหมดแล้ว

ผีปอบอารวาส

ขนหน้าแข้ง ใช่ไหมพี่

กัญชัยฉันก็มีเจ้านายแค่สองคน

เยอะ เอาเถอะ เธอนะ

ชาวบ้านสุดภาวะเชื่อผีปอบอารวาสนะครับ
หลังมีคนตายต่อเนื่องเจ็ดคน

ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งนะครับเรื่องราวสุดภาวะ

หมู่ที่สามนะฮะอยู่ที่ตำบลส้มปล่อย

ได้มีการร่วมกันทำพิธีทำบุญ
หมู่บ้านนะครับโดยนิมนต์พระสงฆ์มาสวดมนต์
เพื่อปัดรังควานนะเพื่อนำสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย
ออกจากชุมชนไปซะ ซึ่งชาวบ้านนะฮะต่างหวาดกลัวเมื่อพบว่ามีคนในชุมชนเนี่ยเสียชีวิตติดต่อกันเรื่อยมานะครับ
ทั้งที่ยังสุขภาพเนี่ยแข็งแรงอยู่นะครับแต่ต่อมาดันมาตายง่ายๆนะฮะเรียกว่าตายแบบเจ็บป่วยนะถึงเจ็ดศพด้วยกัน

ก็เลยทำให้ในชุมชนได้มีการปรึกษาหาลือกันนะครับ
แล้วก็ได้ไปดูหมอดูร่างทรง

พูดเถอะชื่ออะไรก็ได้บอกไปมันจะได้สบายใจ
ขณะนี้เนี่ยนะฮะก็มีคนระแวกระแวงนะครับ
เรียกว่ากลัวเนี่ยผู้ที่ได้เรียนทางศัยศาสตร์เนี่ยนะครับ
ที่จะมาแบบเหมือนแบบมาเรียกผีโป่งผีปอบใส่เขาหรือเปล่าก็ไม่รู้
เขาก็เลยไปตามนะฮะ
ไปตามคนที่เก่งทางด้านศัยศาสตร์อีกคนนึงเนี่ย

แล้วก็บอกว่าเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น
อาจจะเป็นผีปอบที่ออกมาทำร้ายผู้คนได้นะฮะ

หลังจากนั้นก็เลยเรียกว่าชาวบ้านก็เลยกลัวนะฮะ
แล้วก็บางคนก็ฝันเห็นผู้มีปีศาจมาหลอกหลอนในยามค่ำคืนด้วย

ชาวบ้านก็บอกว่าไปดูดวงของหมู่บ้านมาแล้วนะครับ

ชื่อดังผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับ
ชื่อว่าพระอธิการวินิตมนาโป

แล้วก็พระอาจารย์วีรพลปียธรรมโมมาจากวัดโพชัยศรี นครพนมซึ่งเราเพิ่งไปมา อยู่ไหน อ๋อนครพ
ทั้งสองรูปนี้เนี่ยนะครับมีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษนะฮะในด้านการปราบพูดผีปีศาจ
บอกมาทำพิธีนะฮะสวดบท สวดนะฮะโอ้โหนี่เขาอ่านโอ้โหถอดสวดบทถอนเข้าใจไหม ถอนแล้วก็สวดยตินะฮะร่วมไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเขาเขียนมาอย่างเงี้ย ถอนถอนถอน
ร่วมกับพระสงฆ์ในพื้นที่จำนวนเก้ารูปนะครับร่วมสวดเพื่อปัดเป่าให้สิ่งชั่วร้ายเนี่ยออกจากหมู่บ้านไป
นี่แค่พูดถึงปีเป่าที่หูผมอื้อขึ้นมาเลยนะ
โอ้นั่นมโนภาพแล้วล่ะเออเธอผีปอบอยู่ชายภูมิมันจะมาถึงกรุงเทพวิภาวดีก็กะไรอยู่
พูดถึงผีปอบหูอื้อขึ้นมาอีกโถหนุ่มอายุจะหกสิบแล้ว ปาก เขาบอกการ
ธีในครั้งนี้นะพี่เหมียวบอกได้มีการสวดเจริญพระพุทธ
มนต์นะครับหลังจากนั้นพระสงฆ์ก็นำชาวบ้าน
ไปปักหลักนะฮะมุดลงยันคืออะไรเนี่ยปักหลักหมุด ไปไหมล่ะ แองจี้ไปสิพี่หนุ่มอยากจะรู้จะได้พาไปถ่ายมูไนท์เลยไปสิเธอ หมุดหมุด หมุดลงยันเป็นหมุด ป่ะ อ๋อ ตอนนี้
เขียนเป็นมุด หรือไม่รู้มุดอ๋อมุดมุดเข้าไปอะดูก่อนอ่านไป มุดเหรอ มุดมุดลงยันเหรอ เฮ้ย ใช่มุด มุดเอายันมุดเข้าไป ยันไง

หมุด แล้วไงแล้วไงแล้วไง เป็นหลักหมุดลงยันปักลงไป ปักเข้าไปไง

พร้อมกับนำลูกกรวดไปหวาน

พร้อมกับนำกระทงที่ใส่ข้าวดำ
ข้าวแดงหมากพลูเหล้าบุหรี่
เมี่ยงคำนะฮะธูปเทียนแล้วก็อื่นอีกมากมายเนี่ยเตรียมไว้ในกระทงนะฮะเอาไปวางไว้ที่บริเวณแยกทิศตะวันตกนะครับ

ตะวันเนี่ยคล้อยหรือว่าบ่ายโมง

ซึ่งถือว่าเป็นเวลาที่สงบของพูดผีปีศาจ
ตามความเชื่อที่สืบทอดกันมานะครับ

ได้มีการพูดนะครับบอกว่าที่ผ่านมา
นั้นคนในชุมชนเนี่ยได้เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุทั้งหมดเจ็ดคน
ผู้ชายห้าคนผู้หญิงสองคน
ในเจ็ดศพเนี่ยมีญาติของตนเองเนี่ยสี่ศพเป็นผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่ง
ญาติตัวเองสี่ศพ อ่าสี่ศพ
ซึ่งจึงทำให้ตนเองนั้นเชื่อสนิทใจเลยนะครับว่ามีผีปอบเนี่ย มาเอาญาติของตัวเองเนี่ยไปอยู่ด้วย

เพราะที่ผ่านมาชุมชนไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาเลย
โดยคาดว่าน่าจะเป็นผีปอบที่เร่ร่อนมาจากที่อื่นมาอาศัยอยู่ที่ชุมชนแห่งนี้นะครับ
คิดว่าจะทำให้คนในหมู่บ้านเนี่ยมีขวัญและกำลังใจดีขึ้น
ส่วนพระที่มาก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกมาทำบุญ
หมู่บ้านจะได้อยู่กันอย่างสุขสามัคคีไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ก็แค่นั้นตุ๊กปกติเขาจับเขาจับใส่กระบอกไม้ไผ่ไม่ใช่เหรอ ไม่อันนั้นอีก
อันนั้นพวกนั้นหมอหมอทำจะเป็นคนทำ

คือ ว่าแบบคุ้มครองไม่ให้ผีเข้าในหมู่บ้าน

ไม่คือตามความเชื่อของชาวต่างจังหวัด
อันนี้เข้าใจนะเพราะว่าบางคนเนี่ยที่ไม่ค่อยรู้เรื่องราวเหล่านี้

มันไม่จริง ไม่จริงเป็นเรื่องไม่เชื่อ
โอ้โหมโนคิดไปเองบ้าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่ความเชื่อในหมู่บ้านของเขา เขาเชื่อ เขาเชื่อจริงๆนะ เขามีเหตุมีผลของเขา
เขาเชื่อมาแต่แต่ปู่ย่าตายายดึกดำมันของเขาเลย
ว่ามันมี ตุ๊กกี้ก็เชื่อ ใช่
ถูกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นความเชื่อของเขา
มันก็เหมือนปอบผีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเนอะแถวบ้านเธอเขาเรียกว่าผีอะไรนะ
ผีกะ ใช่ค่ะ ผีกะเนอะ มันก็เหมือนกับผีปอบเนี่ย

ซึ่งเวลาที่เขาไปตามคนมาขจัดปัดเป่าเนี่ยหนึ่งเขาก็จะไปตามเป็นเหมือนกับหมอธรรม
หมอธรรมก็คือเหมือนกับหมอที่อยู่ในหมู่บ้านหมอพื้นบ้านหมออะไรอย่างนี้
เวลาที่ใครป่วยเหมือนผีเข้าก็จะเอาสายสินมาผูกก็มาปัดรังควานอะไรอย่างเงี้ย
บางคนก็จะไปตามมาแบบจับจับแบบเหมือนว่าพวกวิญญาณผีปอบ

ม้าก็ด่า ม้าด่าเขาอีก
อยากเอาม้าไปเป็นพิธีกรมูไนท์นะเธอเนาะ

ไม่หรอกคือเรื่องบางเรื่องเข้าใจว่าคนยุคนี้อาจจะไม่เชื่อ

มันต้องไปมองมุมข้างหลังเขาบ้างไง

จะได้เห็นสีที่เขามองอยู่เขามองสีอะไร
แต่ถ้าเรามองมุมเราเนี่ยเราก็จะเห็นแค่เพราะสีเราไง

มีคนไปดูต้นมะค่าแฝด

ไม้มะค่าที่มันแพงอะ
แต่คราวนี้ต้นนี้มันเป็นต้นแฝด
อยู่ข้างศาลเจ้าพ่อบ้านเนี่ยนะฮะ
มันเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ชาวบ้านก็พากันมาขอฉกขอหลับ

ในกลางชุมชนวัดศรีโคมคำ

โดยมีลำต้นแยกเป็นสองต้น
คุณดูดีว่ามันจะแยกเป็นสองต้นเนี่ยนะครับ

นี่เขาตั้งศาลเป็นเรื่องเป็นราวเลยเนี่ย

ดูสิแต่ต้นมะค่าเนี่ยสองคน

ไง นี่ไง ไหนอะ
ใหญ่บะเล่งเลย ธรรมดาจะเล็ก

อันนี้คือเป็นไม้โบร่ำโบราณ

คือขนาดเขาเนี่ยสองคนโอบสูงประมาณ ยี่สิบ เมตร โดยพบว่าลำ
ต้นมะค่าเนี่ย เราสังเกตคือขาวแล้ว
บางคนใส่ถามว่าใส่ปุ๋ยใส่ไม่ใช่แป้งแป้งแป้ง

หมายถึงว่าเธอทุกวันนี้คือรูปแป้งเสร็จปุ๊บ

ชี้แล้วชี้แล้วเห็นไหมล่ะ
ชาวบ้านนี่เขาบอกว่างวดวันที่หนึ่งเมษาเนี่ย

คือชาวบ้านชุมชนวัดศรีโคมคำหรือวัดหลวงเนี่ย
ตน เกิด มา ก็เห็นศาลเจ้าพ่อบ้าน เฮ้ยผม เห็น ผมจำผมจำละ
แล้วก็ต้นมะค่าก่อนอยู่แล้วอายุเจ็ดสิบ
เนี่ยก็บอกเห็นต้นนี้มาก่อนอยู่แล้ว
โดยสารเจ้าพ่อบ้านเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านอยู่แล้ว

โดยเชื่อว่าเจ้าพ่อบ้านปกปักรักษาคุ้มครองให้ใช้ได้โชคได้ราบ
ชาวบ้านเนี่ยนะฮะก็เวลาที่สมมุติมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่

มีการบนบานสารกล่าวเจ้าพ่อให้มาช่วยกันอยู่แล้ว
แล้วก็ท่านก็จะประทานความสำเร็จ

ผมเคยดูอย่างนี้ดูผ่านทีวีอย่างนี้

ใต้ดินไม่ได้พูดอย่างนั้นไม่ได้ ผม เธอจดเป็นโพยทุกครั้ง

ชาวบ้านเขาเห็นเป็นเลขอะไรเธอรู้ป่ะ

ไหนดูดีตรงไหนไม่รู้เขาเห็นเป็นสองสี่แปดสี่ห้า เขาบอกสอง นี่มันสุดคูณชัด
เห็นผิดกันหมดแล้วผมบอกให้เนี่ย นี่

แล้วก็บอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาให้หวยนะเจ้าพ่อให้หวยนะเธอ

แล้วก็เวลาที่คนถูกหวยเจ้าพ่อบ้านเนี่ยก็จะมีประเพณีล่ะเลี้ยง
เลี้ยงเจ้าพ่อบ้านโดยการเอาข่าวปลาอาหารข้าวหวาน
เครื่องดื่มมาเส้นไหว้เป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว
แต่เวลาที่เราไปพระธาตุล่าหนองเลขมีเลขนะคะ

เพราะงวดก่อนที่เขาไปเขาถูก
แล้วงวดนี้เขาก็เห็นอีกในโทรศัพท์เขาถ่าย

จริงจดไปแล้ว อืม

เลขบ้าอะไรมันจะเป็นหกเจ็ดตัวขนาดนั้น

ครูปีชาทำหายมาแล้ว

เธอครูปีชาเป็นยังไงบ้างอะตอนนี้สบายดีไหมเธอ

โดนเรื่องถ่ายคลิปชื่ออะไรนะน้องฟ้าน้อง
ฟ้ามีคนจะจ้างเป็นพรีเซนเตอร์
แล้วก็เอาเงินไปจ่ายก่อนนะจ่ายค่าประกันตัว

หนุ่มรักทุกคน นี่

เทศกาลสงการปรากฏว่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้า
เขาก็เตรียมของจะขายตอนปีใหม่ของไทยนะ

ได้โพสต์เฟซบุ๊คให้ดูนะ

บนพื้นใช่เป็นสเปรย์แบบไม่ใช่
แล้วมีชื่อด้วยนะบางคนมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคุณ
จริงดิจองไว้ขายของวันไหลไง

วันนี้เลยสิบสามถึงอะไรเนี่ย

จองพื้นที่ขายของวันไหลบางแสน

สำนึกสิ้นดีแบบนี้ต้องจับปรับให้หนัก
แต่จะมาให้ปรับหรือเปล่าไม่รู้เซ็ง

นายกวัยรุ่นสิ เออแล้วหล่อ

แล้วเวลาไปวางเสร็จแล้ว

แบบนี้ได้เหรอ ไม่ก็นายกเอาไปลบแล้วไงวันนี้นายกไปนั่งลบเองไง

ไม่ใช่นายกตูนะนายกตุ้ยคือนายกบางแสน

โอ้ยตอนบางวันที่เขาไปเก็บขยะ
ช่วงหนึ่งที่ขยะมาเยอะนายกตุ้ยก็ต้องแบบโอ้โห
ไม่ได้หลับไม่ได้นอน อืม ใช่แล้วตอนบางแสนที่น้ำเป็นสีเขียวจาก แพลงก์ตอนอะไรเขาเนี่ย แต่จริงๆก็วาดเป็นรูปเสือดำติดก็ได้ อ้าว คนละเรื่องเธอ ไม่ไม่เอาคนละเรื่องคนละเฮ้ยเหรอ อะโอเค ปิดเบรกดีกว่าค่ะ ณเดชน์บอกรักยาย่า ที่เขาบอกเลิกกันแล้ว เลิกกัน แล้ว เอ็น วาย ล่มแล้ว เอ็น วาย ล่มแล้ววันนี้เขาพูดอย่างชัดเจนว่าเขารักยาย่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเล่าให้ ทำไมอะ เออ เออ เออ
กลับมาหลังจากที่มีมรสุมข่าวเลิกรากันลุ้นกันมาพักใหญ่ณเดชน์ยาย่านะฮะ นะ
ณเดชน์คุกิมายะคุกิมิยะ
กับยายาอุรัสยาเนี่ยก็มีข่าวลือกันแบบโอ้โหนางเอกกำลังกิ๊กกักกับผู้ชายที่ชื่อพอช
ซึ่งเป็นเด็กเมืองนอกนะเด็กเรียนจบเมืองนอกเป็นนักกีฬาหล่อ
เธอเธอเปิดไอจีพอสหน่อยสิ เหรอนะจนทำให้หัวใจความรักของณเดชน์เนี่ยห่างเหินกัน เขาดูไปแล้วมันก่อนเขาดูไปแล้ว
ล่าสุดณเดชน์ก็ควงยาย่าออกมาเคลียร์ชัดโดยบอกว่าสำหรับเรื่องที่เรามีปัญหากันนั้น
เราคุยกันอยู่แต่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องมาคุยกันแบบจริงจังแต่อย่างใด
เพราะว่าความรู้สึกเหมือนเดิมไปฟังเสียงสัมภาษณ์เขากัน
เราเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันนะครับเพราะสุดท้ายสุดท้ายแล้วจะจบยังไงผมว่าความเป็นเพื่อนหรือความรู้สึกเนี่ยมันไม่มีทางจางหายไปหรอกมันก็ยังเป็นความ
ที่แบบอยู่ในความทรงจำที่ประทับใจอยู่แล้ว
เวลาอะไรเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่า ตามนี้เลยค่ะ แต่มันก็คงไม่มีวันนั้นหรอกครับ
เขาก็บอกว่าผมว่าสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่คนสองคนนั่นแหละกับหัวใจของคนคนหนึ่ง

ผมว่าคุณวิเคราะห์เลยดีกว่าเมื่อกี้คำพูดที่เขาพูด

ไปสัมภาษณ์เนี่ยเราก็จะชอบดู acting ดูบริบทดูการตอบคำถาม สมมติอ่าอย่างเคยถ้าเราเป็นแฟนคู่กันเนี่ย
เราสัมภาษณ์ดาราที่เป็นแฟนคู่กันบ่อยเนี่ยเขาก็จะแบบตอบเลย ผมก็ยังรักเขาอยู่ครับก็แบบรักกันแล้วผู้หญิงก็จะเขิน แต่อันนี้
ผ่านอะไรกันมาอยู่ทำงานด้วยกันมาก็ต้องมีความรักอยู่แล้วมันไม่ผิดที่ผมจะพูดอะไร
ออกมาแบบนี้รักแบบแฟนไหมเขาถาม
อีกนะนักข่าวพยายามจี้เขาว่ารักแบบแฟนไหมผมคงไม่พูดอะไรแบบนั้นอยู่แล้ว แล้ว
ก็ยาย่านางก็เขินเอาจริงนะเหมือนพี่ณเดชน์บอกค่ะเราทั้งคู่ผ่านอะไรกันมาเยอะแล้ว
นางก็บอกว่ามากคือลากเสียงยาวอะนะไม่
ว่ายังไงคนคนนี้ก็คือคนสำคัญสำหรับเราอยู่แล้ว ยาย่า อันนี้ใครพูด อืม แหมแล้ว
แต่เขาก็พูดนะที่เมื่อกี้เราไม่ได้เปิด
เขาก็ถามว่ายาย่านักข่าวเขาพยายามจี้ว่า
หนึ่งสรุปแล้วที่อยู่ด้วยกันที่กลับมาคุยกันเพราะเรื่องงานหรือเปล่า
เขาก็ปฏิเสธว่าไม่เกี่ยว
บอกว่าทั้งคู่ที่กลับมาคุยกันที่จะต้องมาออกงานคู่กันเพราะว่า

ก็บอกไม่เกี่ยวหรอกทำไมจะต้องเอาเรื่องงานมามาเกี่ยวกับชีวิต
แล้วเขาก็ถามยายาอีกว่าเฮ้ยยายาทุกวันนี้มีแฟนใหม่หรือยัง
ตามข่าวเขาบอกคนที่เป็นข่าวยืนยันนะว่า
ไม่รู้จัก นางไม่รู้จัก ใครก็ไม่รู้ ใครก็ไม่รู้
ไม่เคยเจอกันเพราะเราไม่ใช่เพื่อนกัน
ไงล่ะเห็นเส้นเลือดมานั่นแหละเงียบนิ่งเงียบเลย

ลองวิเคราะห์สิ วิเคราะห์สิ
แต่ก็ไม่ใช่ก็ณเดชน์ก็ดีกว่าไหมวะ

เขาก็ต้องเปิดเขาก็เป็นนักด่า

จริงแล้วส่วนพี่คนนั้นก็แบบว่าเหมือนแบบว่านางบอกนางไม่รู้จัก

กันเป็นแค่เพื่อนร่วมงานไม่มีมาจีบทั้งสิ้น

หรือคนในญาติ ลูกชายคนเดียวไม่ใช่เหรอ

บุญชัยมีพี่น้องพี่น้องของคุณบุญชัยเขาก็
อาจจะเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน อันนี้ดูคลุมเคลือมาดูแบบชัด

เดินทางไปต่างประเทศเจอร้านร้านหนึ่งนะคะ

เจอคุณทุกที่จริงนะมาเกาะ
เบลล่าไทยป่าไทยป่าก็สะพานเนี่ยนะย่าน
หนุ่มเวียได้ออกมาเผยถึงสาเหตุที่ถ่ายภาพดังกล่าวว่าคือมาเนี่ยมากับเพื่อน
แล้วก็เพื่อนก็บอกว่าดูดิเวียดูดิดูชื่อร้านดิ
เราก็เฮ้ยมีด้วยเหรอไปถ่ายรูปเก็บไว้มีอำกันกับน้องด้วยแหละ
เขาไม่ว่าอะไรเขาบอกตลกนะคืออำกับเบลล่าที่เขาโพสต์เนี่ย
เป็นคนตลกนะเนี่ยยืนยันได้เลยครับไม่ได้สมไม่ได้อะไรฉายาคนอวดแฟน
ไม่ได้อวดครับอย่าแซวดิเขินนะแต่คือช่วงนี้เขาดังจริง
ผมยอมรับโผล่ไปที่ไหนทุกที่ก็เจอเข้าไปในแอปพลิเคชันอะไรก็เด้งขึ้นมา
เด้งทุกที่เลยจะฟังเพลงก็เด้งขึ้นมา ด้วยความที่น้องเขางานเยอะ
ชัดไหมชัดไหมไม่ได้เจอกันบ่อยนะครับแต่ว่าเราจะคุยกันตลอดเราคุยกันว่า
เราจะไม่เบียดเบียนเรื่องงานการของกันและกันนะ เราจะเจอกันเท่าที่เราเจอกัน อืม
เหมือนเราเข้าใจในช่วงเวลาที่น้องทำงานหรือช่วงเวลาที่มีงานเข้ามาเยอะ
เราต้องทำงานเพราะผู้ใหญ่ให้โอกาสเรา เราต้องทำงานให้เขาเต็มที่
แองจี้อะไรน้องแองจี้พูดถูกพูดถูกว่าอะไรคะคุณเจเจ มันพูดเยอะไงมันพูดเยอะเราก็เลยไม่รู้มันพูดอะไร ตายทั้งตัวเอาใบบัว อยากให้เห็น

พอยนะ ขายขายไม้นะ อ่านข่าว ไอ้ไม้อะไร ตัดไม้ขาย

เขาออกมาลุยทางคุณอุ๊บวิริยะคือก่อนหน้านี้คุณอุ๊บวิริยะเนี่ยได้มีการออกมาวางระเบิด
นะบอกว่าจริงแล้วบทไอ้หมื่นเรื่องนะฮะในบุตรในบุภเพเนี่ยที่ปั้นจันเล่นเนี่ย
เป็นของเพชรธกิจเล่นนะฮะแต่ว่าด้วยเพชรธกิจ

ไม่ถึง เออแล้วก็เหมือนกันเลยโดนปลดเพราะทำตัวไม่ดีเขาบอกว่าเหมือนว่ากรรมมีจริงอะไรอย่าง
ชอบโดดคิวชอบเตคิวไม่มาอะไรอย่างนั้นวันอย่างนั้นทางพ่อก็เลยออกมาโวยเลยนะฮะ
บอกว่าออกมาชี้แจงบอกว่า

เข้าใจผิดเปล่าในอินสตาแกรมส่วนตัวนะบอกแจ้งแจ้งอย่างนี้
บอกว่าดราม่ากันนักอดทนกันไม่ไหวต้องออกมาชี้แจงในฐานะพ่อ
หลังจากปิดกล้องบางรจันทร์เนี่ยทางผู้จัดก็ได้มาบอกว่า
ให้เล่นละครอีกเรื่องหนึ่งในคู่กับมะปลางในบุภเพสันนิวาส
แต่ถึงเวลาเราเองกลับไม่มีคิวเพราะต้องถ่ายดาวหลงฟ้า
ต้องถ่ายแก้วกุมพันธ์นะฮะ
แล้วก็ไม่ได้โดนเทหรือว่าเวรกรรมอะไรอย่างที่อดีตผู้จัดการส่วนตัวเขากล่าวอ้าง

จะไปเล่นค่ายไหนหรือเรื่องอะไรก็ต้องน้อมรับ

แต่ขอเถอะต่างคนต่างอยู่

บุญคุณมีก็ทดแทนกันมากแล้ว

ประโยชน์หรือไง คนนอกไม่รู้อะไรอีกเยอะเท่าเท่ากับที่ตัวพ่อเองเนี่ยรู้ ที่รู้อะไรอะไรอีกเยอะ
ในเวลา เก้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมาที่พ่อรู้แล้วก็

พ่อบอกว่าไม่ติดที่ผู้ใหญ่ขอไว้
ผมเล่นไปแล้ว ตีเนอะ
ผมเล่นไปแล้วโอโหสิกรรมให้กันเถอะครับ

รอเอาไว้เผาผีกันดีกว่าไหม

พ่อก็นักเลงเนอะ

ตอนนั้นกับอุ๊บวิริยะเธอ ก็คือเขาหมด

เขารู้สึกว่าเขาพาน้องมาแต่อ้อนแต่ออก

พ่อเขาก็บอกว่าบุญคุณมันก็ชดใช้กันไปหมดแล้ว

ทำงานเด็กทำงานได้ร้อยหนึ่งนะ

ล่อเด่นคุณฉันไปถ่ายละครกับมัน

ดี๋ยวกลับมา ตายแล้วเจอ

ก็เรียกว่าเป็นกระแสดราม่าขึ้นมาทันทีนะฮะ

พี่ก็เลยบอกว่ามันไม่มีข้อมูลอะไรเลย

คิดว่าเขาอ่านข่าวเขาก็น่าจะรู้

บางคนก็เข้ามาถามว่าอะไรเนี่ย

เพราะเราเนี่ยไม่ได้สร้างไม่ได้ซีเรียส
คือเรามองว่าเป็นข่าวที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป

กับพี่โป๊ปก็ไม่ได้คุยอะไรกันส่วนตัว

พี่เขาไม่มาคุยกับเราหรอกคือเขาดัง
ก็ไม่มีใครว่าหรอกมีคนที่ฉลาดอยู่

ไปลือกันได้ยังไงไม่เห็นมีเรื่องอะไรเลย
คนที่ไม่อ่านแล้วมาว่าเราอันนั้นน่ะ
ทำอะไรไม่ได้มันนอกเหนือจากการควบคุมอยู่แล้ว

ไปดูรูปนี้ดีกว่าเป็นควันหลงของงานครบรอบ สี่สิบแปด ปี

แต่ก็ยังมีควันหลงตามมาไม่ขาดคุณ

มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ระหว่างณเดชน์กับเด่นคุณเนี่ย
วิวเพลินเกินห้ามใจคุณดูดูดู

แล้วก็อยู่บ้านตอนนั้นณเดชนเพิ่งเริ่มดังใหม่
ก็เขาก็สนิทกันมาแล้วก็มาจากขอนแก่นเหมือนกัน

มาจากขอนแก่นทั้งคู่โดยมาจากผู้จัดการคนเดียวกัน

เซ้งก๋วยเตี๋ยวเซ้งขอนแก่นอย่างนี้
เป็นคนหามาให้เอสุภาชัยทั้งคู่ไง

คุณมดดำนี่คุณก็เป็นคนสารแนรู้เขาทุกเรื่องไปหมดเลยนะ

ใครทำอะไรยังไงใคร

ผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร โอ้ตอแหลแล้วเธอได้อย่างนั้นอะ เธอตออะเธอเป็นคนที่แบบว่าไร้ความจริงใจ คนอย่างเธอเนี่ยมันมันน่า
เอาอะไรฟาดหน้าดูสิว่ากดเลือดมันยังจะ มีอยู่ไหม ทำไมอีบ้า ตกลงตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นน้องเนเหรอ อยากรู้จริงทุกวันนี้พี่ชอตยังทำงานอยู่ไหมไม่ตกลงไม่บอกผมอยากรู้ตกลงพี่ชอตพี่ชอตยังยังยังยัง ฉันมีเจ้านายสองคน คือหนึ่ง อรพันธ์วัชรพลกับ สอง สายทิพย์มนตรีกุล ณอยุธยา
อยู่ใช่ไหม เลื่อน ขึ้นไปเอาแล้วข่าวที่ทางเขาลงกันมานั่นคือยังไง ว่าแบบพี่ชอตจะโดนไป ยังอยู่ที่ตึกแกรม มี่ ว่า
แขวนไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาก็ทำงานเขาก็ทำละครอีกสิบเรื่องเขาต้องผลิตรายการเยอะแยะไปหมด
แต่พี่ชอตไม่ใช่โอเลี้ยงจะไปแขวนได้ไง

เขาจริงอะเลยบอกเขาไปโดนขงโดนแขวนไม่ใช่ใช่ไหม
เรื่องชาวบ้านเขาฮะ เรื่องตัวเองอะมันรอดหรือยัง หนุ่มน้ำปั่น